เช้านี้ผมมีหนึ่งเรื่องราวมาสร้างกำลังใจให้กับคุณผู้ชม
ที่คิดว่ากำลังทุกข์อยู่ตกงานอยู่หรือว่าหาทางออกของตนเองไม่ได้
แต่ถ้าเกิดคุณยังมีอวัยวะครบสามสิบสองคุณผู้ชมดูพ่อเท่าแม่เท่าคู่นี้เป็นตัวอย่าง
อายุแปดสิบเก้าปีแล้วถึงแม้จะแก่ขนาดไหนก็ตามแต่เขาบอกว่าไม่ยอมอดตาย
แล้วจะไม่ยอมงอมืองอเท้าขอเงินใครเด็ดขาด
พ่อเท่าคนนี้อายุ แปดสิบเก้า ปีนะฮะอาศัยกระต๊อบเล็กไม่มีเลขที่อยู่ริมถนนครับ
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
คุณตาออสสุขประเสริฐอายุแปดสิบเก้าคนนี้กำลังนั่งถักไม้กวาดอยู่หน้าบ้าน
ฝีมือเนี่ยยอดเยี่ยมนะฮะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ต้องทำ
ด้วยความที่เป็นผู้เท่าผู้แก่ท่านก็นั่งทำอยู่แบบนี้ตาก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้ว
คุณตาบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยนะ จริงแล้วเป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่จังหวัดแพร่หรอก
แต่ว่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่แพร่หลายสิบปีแล้ว

แต่ลูกสองคนนั้นแยกย้ายทำมาหากินกันไป
ก็ไม่ได้กลับมาดูอะไรเท่าไหร่นะฮะเขาก็มีชีวิตของเขาไป

แต่เจ้าของบ้านเขาจะขายนะฮะก็เลยต้องออกมา

เล็กอยู่ที่ริมถนนในซอยนี้
เป็นที่ใครเขาก็ไม่ทราบนี่แหละนะฮะ

แต่ว่าก็ต้องทำมาหากินนะฮะ
เขาก็สารไม้กวาดขาย
เนี่ยก๊อฟรู้ไหมว่าพี่ชอบใช้ไม้กวาดแบบนี้มากเลย
ไอ้ไม้กวาดในปัจจุบันที่มันเป็นเส้นเส้นสังเคราะห์ครับ

แล้วฝีมือคุณตาดีมากนะฮะ
แล้วถามว่าคุณยายทำอะไรคุณยายก็แก่เหมือนกัน

มีความสามารถในการนวดจับเส้นนะฮะ
ก็จะเดินออกไปตามหมู่บ้านไปจับนวดให้ชาวบ้าน
ได้กลับมาร้อยสองร้อยบ้าง

ทุกวันนี้อยู่ตามอัตภาพ

มีก็มีเอาข้าวสารอาหารมาให้บ้างอะไรบ้างนะฮะ
ทีนี้คุณตาเนี่ยเขาก็ยังทำแบบนี้กันต่อไป

เพราะคุณตาเขาไม่เคยย่อท้อกับชีวิตอะไรเลย
จะออกไปนั่งถักไม้กวาดขายอย่างนี้ทุกวัน

ลำบากก็ลำบากกระต๊อบก็เก่าทำงานก็ไม่ค่อยจะได้เงิน
แต่มันชอบมีโจรนะฮะย่องไปขโมยข้าวของในบ้านคุณตา
มันจะเอาพวกข้าวปลาอาหารไปหลายครั้งแล้ว ค่ะ นะฮะคุณตาก็โอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาท
ก็ยากโจรยังมาขโมยอีกนะฮะเอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
ถ้าใครอยากอุดหนุนคุณตา ไปช่วยอุดหนุนไม้กวาดฝีมือคุณตาออส
อายุแปดสิบเก้าไปที่แพร่ครับ นะเขาอยู่ที่ริมถนนช่อแฮ ครับ
แล้วมัดมือทำมือแบบนี้นะมันแน่นไม่ค่อยหลุดหรอก

หาซื้อไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ครับ